เดี๋ยวจะพาไปดูโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่
โรงงานนี้เนี่ยทำดีมากสวยมากมีเอกลักษณ์ด้วยนะคะ
และที่สำคัญเลยสร้างรายได้ได้เยอะด้วยค่ะ
ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาบริเวณริมถนนทางหลวง
หมายเลขสองสองหกวารินศรีสะเกด
หมู่บ้านดอนชาติตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบ
จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นสองข้างทาง
มีร้านจำหน่ายสินค้าที่ทำจากไม้ไผ่มากมายแบบนี้
เต็มไปหมดเลยซึ่งบริเวณนี้นับว่าเป็นแหล่งใหญ่
ในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่เลยนะ
รวมถึงยังเป็นแหล่งที่เริ่มการผลิตไม้แปรรูป
ไม้ไผ่เป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นเวลายาวนานแล้วก็มีชื่อเสียงด้วยนะคะ
อย่างที่ร้านอุทัยจักษานมีการนำเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ไผ่
รูปแบบต่างมาจำหน่ายอย่างเช่นนี่แคร่เอ่ยเตียงเก้าอี้
กระท่อมไม้ไผ่ก็มีมีรูปแบบรวดลายนะแตกต่างกันออกไปมากมาย
จำหน่ายให้กับผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาบนถนนเส้นนี้
ราคาก็ไม่แพงนะคุณเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยบาท
ใช่ไม่แพงนะของหนึ่งร้อยบาทก็มีไปจนถึง สามพัน บาท
แล้วแต่วัสดุแล้วแต่ส่วนประกอบแล้วก็ขนาดนะคะ
และสำหรับลูกค้าของร้านนี้เนี่ยจริงก็จะมีอยู่สองประเภทสองกลุ่มด้วยกันนะคะ
ก็คือซื้อไปใช้เองหรือไปขายต่อกับอีกกลุ่มหนึ่ง
จะเป็นพวกเจ้าของโรงแรมรีสอร์ทอะไรแบบนี้
แวะไปเที่ยวที่ภาคอีสานก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่กันได้
ที่หมู่บ้านดอนชาตำบลบุงหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
แค่ไม้ไผ่ที่เห็นแบบนี้เนี่ยมันมีประโยชน์นะเพราะว่ามันไม่ร้อนไง ใช่
ใช่มันแบบมันสามารถนอนได้วางตรงไหนก็นอนได้สบายเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแบบในสมัยโบราณเลย
เดี๋ยวนี้ก็หาแคร่ที่มันสวยหาคนทำแบบนี้ก็ยากแล้ว
ใช่แล้วมันเป็นงานฝีมือแล้วนี่ดูลวดลายนี่สวยงามจริง
น่าจะซื้อหาเก็บเอาไว้นะครับราคาไม่แพงอย่างที่บอก
หนึ่งร้อยบาทของเล็กหนึ่งร้อยบาทไปจนถึง สามพัน บาทเท่านั้นเอง
แวะเวียนกันไปนะคะขายอยู่ริมข้างทางกันเลยแหละ